ส่วนทางหลวงหมายเลขสาม

ถ้าเกิดว่าใครเคยไปก็จะรู้ว่าเส้นทางค่อนข้างกว้าง
เพราะฉะนั้นใครไปก็จะสามารถทำความเร็วได้
สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ
เพราะฉะนั้นไปดูตัวอย่างถนนเส้นนี้
กับคุณลินดาอุตมะค่ะ
มันชนกันบ่อยบางครั้งก็ย้อนสอน

บางครั้งก็เด็กนักเรียนยืนรออยู่รถมันก็มาเฉี่ยวอย่างเงี้ย
มาตรงแล้วก็ทางนู้นก็แบบมาอย่างเงี้ย
โค้งอย่างนี้ทางนี้ตรงชนอย่างนี้
จุดกลับรถหน้าโรงเรียนบางปาม้าสูงสุมารพดุงวิทย์

และบริเวณนี้มีโค้งบังสายตาก่อนถึงจุดกลับรถ
จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ
เนื่องจากกระแสหลักทิศทางของการจราจรหลัก

เขาไม่ทราบว่ามีโรงเรียนมีจุดกลับรถข้างหน้า
อย่างนั้นนะคะก็เลยไม่ได้มีการชะลอตัว
ซึ่งเราก็คาดว่าถ้าสามารถที่จะชะลอความเร็วได้
ก็จะลดความรุนแรงของอุบัติเหตุนะคะ
แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องความร่วมมือจากทุกๆคน

ก็ต้องเพิ่มการอบรมการให้ความรู้เข้ามาด้วยค่ะ
เพราะว่าจะเป็นมาตรการที่จะช่วยส่งเสริม
เรื่องความปลอดภัยได้อย่างได้ผลนะคะ

เป็นตัวอย่างในการแก้ไขปัญหาจุดกลับรถทั่วประเทศ
จากการที่เราได้มาตรวจสอบพื้นที่ร่วมกัน

เรามีความเห็นพ้องต้องกันว่าสาเหตุหลักๆของอุบัติเหตุบนทางหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์เนี่ย

เพราะว่าจะเห็นได้ว่าอย่างน้องมาจากกรุงเทพก็จะเห็นว่า
ขับสบาย ขับง่าย ถนนดี
พอถนนดีคนก็จะใช้ความเร็วสูง
แต่ลืมนึกไปว่าบางช่วงเขาต้องผ่านชุมชน

คราวนี้มันก็จะมีโอกาสมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ

แล้วไม่คาดคิดว่าจะมี การตัดกระแสมีชุมชน

ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นลักษณะอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะคะ
เพราะว่ามาด้วยความเร็วแล้วไม่รู้ว่าจะต้องมาชะลอ
ก็อยากจะฝากว่าช่วงปีใหม่นี้
อยากให้ทุกคนมีน้ำใจต่อกันในการเดินทางนะคะ
ก็ขับรถให้ช้าลงนิดนึง
ในการแก้ไขปัญหาจะติดตั้งป้ายและเครื่องหมายจราจร

เริ่มตั้งแต่ติดป้ายเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
จากนั้นจะมีป้ายเขตโรงเรียนลดความเร็ว

และบนพื้นผิวถนน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

จะมีการใช้เส้นบีบการจราจรให้เล็กลง

เพื่อให้รถชะลอตัวได้ดีขึ้น

เป็นอีกหนึ่งเส้นทางในการเลี่ยงจราจร

ซึ่งเส้นทางเหล่านี้จะมีการปิดจุดกลับรถ

มีรถรอกลับรถเป็นจำนวนมาก
ซึ่งผู้ใช้ทางต้องระมัดระวัง

เพื่อให้ใช้ความเร็วได้อย่างเหมาะสม

ที่จะมีผู้ร่วมใช้ทางเป็นจำนวนมาก
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน